คุณผู้ชมฮะเราเรียบเคียง
เรื่องของการเมืองและการชุมนุมกันหน่อยนะครับ
เพราะวันนี้อายการนัดฟังคำสั่งคดีครั้งแรก
หลังจากที่พนักงานสอบสวนสนชนะสงครามนะครับ
ได้นำตัวแก่นำชุมนุมสั่งฟ้อง
จากกรณีการชุมนุม สิบเก้า กันยาทวงอำนาจคืนราษฎรนะครับที่สนามหลวง
ที่เป็นการชุมนุมวันที่ สิบเก้าถึงยี่สิบ กันยายน ปี หกสาม จำได้ไหมฮะ
แล้วก็มีการปักหมุดราศดรด้วยนะฮะ
ก็บรรยากาศที่หน้าสำนักงานอายการสูงสุด

นายจตุรพัฒน์บุญพัฒนารักษาหรือว่าไผ่ดาวดิน
ได้นำมวลชนกลุ่มเดินทะลุฟ้าเดินเท้า
มาถึงด้านหน้าสำนักงานอายการสูงสุดรัชดาพิเศษแล้วนะครับ
แก่นำกิจกรรมทั้งสิบแปดคนได้ยืนรวมตัวกัน
พร้อมกับชูสัญลักษณ์สามนิ้วครับ

ที่ย้ำว่าผลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี
ต้องออกไปทันทีเพราะเป็นปัญหาและต้นต่อ

ขณะที่มวลชนและนักวิชาการได้มอบดอกไม้ให้กำลังใจนะครับ
โดยหนึ่งในสิบแปดแกนนำราศดรก็คือ
นางสาวปนัสยาสิทธิจิระวัฒนกุลหรือว่าบรุ้ง
รุ้งก็บอกว่าเตรียมตัวแล้วก็เตรียมใจมาพร้อมแล้ว

เพราะตนเองก็เคยถูกดำเนินคดีในข้อหามาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง มาแล้วนะครับ
อกจากนี้ยังมีนายปียบุตรแสงกระหนกกุล
เลขาธิการคณะก้าวหน้าได้เดินทางมาติดตาม
แล้วก็ให้กำลังใจ สิบแปด นักกิจกรรมด้วยนะฮะ
ยกตัวอย่างแล้วกันนะครับว่ามีใครบ้างก็มี
รุ้งมีไม้พานุพงศ์มีไผ่จตุพัฒน์นะฮะ
มีชินวัฒน์จันกระจ่างนะครับแล้วก็ครูใหญ่อัธพลบัวพัฒน์
ก็เป็นส่วนหนึ่งของสิบแปดคน
ก่อนหน้านี้มีการนัดส่งสำนวนคดี
พร้อมผู้ต้องหาให้อายการพิจารณานะครับ
ซึ่งพบว่ามีผู้ที่มารายงานตัว
ตามนัดหมาย สิบเจ็ด คนจากทั้งหมด สิบแปด คน
โดยไผ่ดาวดินได้ขอเลื่อนเข้าพบอายการ
เนื่องจากอยู่ระหว่างการทำกิจกรรมเดินทะลุฟ้าเดินเท้า
จากจังหวัดนครราชศรีมาเข้ามาในพื้นที่กรุงเทพมนคร
และพอมาถึงพื้นที่กรุงเทพมนครแล้วจัดกิจกรรมอย่างต่อเนื่อง
แล้ววันนี้ตอนเช้าก็เลยมาที่สำนักงานอายการสูงสุดนี้ด้วยนะครับ
แล้วก็วันนี้พนักงานอายการก็นัดทั้งหมดมารายงานตัว
ฟังคำสั่งฟ้องในเวลาสิบนาฬิกานะครับที่ผ่านมา
ก็ จะมีความเห็นส่งตัวฟ้องศาลหรือไม่ก็ต้องรอติดตามกันต่อนะครับ
ก็จะมีข้อมูลเพิ่มเติมในส่วนของการที่อายการ
ได้ นัดฟังคำสั่งคดีนี้เป็นครั้งแรกนะฮะ
ส่วนบรรยากาศที่หน้าสารอาญารัชดาพิเศษนะครับ
ตามกำหนดเดิมวันนี้นะครับในเวลา สิบนาฬิกา
พนักงานสอบสวนสถานีตำรวจนครบาลผลโยธิน
ก็จะนำตัวของนายปียรัฐจงเทพหรือว่าโตโต้
หัวหน้ากาดกลุ่มวีโว่มาขออำนาจศาลฝากขังผลัดแรกเช่นเดียวกันนะครับ
หลังจากพนักงานสอบสวนคัดค้านการประกันตัว
แต่ล่าสุดพนักงานสอบสวนเกรงว่าจะมีปัญหาในเรื่องของการควบคุมมวลชน
ที่อาจจะเดินทางมาให้กำลังใจแล้วก็ปัญหาเรื่องของการจราจรนะครับ
เนื่องจากในวันนี้ที่ศาลมีหลายคดีนะครับเป็นที่จับตาของสังคม
มีการนัดตรงกันจึงมีความจำเป็นให้นายปียรัฐหรือโตโต้เนี่ย
ได้ฟังสารผ่านวีดีโอคอนเฟอร์เนซ์นะครับแทนการเดินทางมาที่ศาลอาญารัชดาภิเษก

ก็จะต้องส่งฝากขังที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพผลัดแรกเป็นเวลา สิบสอง วันนะครับ